เอามาอัปเดตข่าวนี้กันบ้างดีกว่าคุณเขาคุณค่ะ
ข่าวนี้ฉันอิจฉาหนักมาก
เพราะว่าพี่กัปตันกำลังจะจากดิฉันไปแล้ว
จากไปไหนเขายังอยู่เขามีความสุขดีด้วย
ใช่เขาเข้าสู่ประตูวิวาไปแล้ว
เมื่อวานนี้กับสาวเอ้งนางเอกสาวรุ่นน้องนะคะ

ไปดูกันซิว่าจะหวานหยดมดตอมขนาดไหน
เนี่ยคุณดูสิแทนที่คนคนนั้นจะเป็นดิฉันนะคุณนะ

ว่าเมื่อวานนี้ค่ะเนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบสี่สิบปี
ของคุณกัปตันภูทะเนศก็ยังเป็นวันดีอีกด้วยนะคุณ

ที่เขาได้ควงหวานใจรุ่นน้องเอกบุษกร
เข้าพิธีวิวายกน้ำชาตามประเพณีจีนที่บ้านของฝ่ายหญิงย่านพัฒนาการ
โดยจัดเป็นพิธีเล็กภายในครอบครัว
เพราะว่าทั้งคู่ถือเคล็ดเรื่องเลิกอย่างเคร่งครัด

บ่าวสาวป้ายแดงเชิญแขกแล้วก็เพื่อนสนิทอยู่ประมาณสองร้อยคน
ล่องเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาฉลองวิวาหวาน

โดยมีคนบันเทิงค่ะจัดเต็มเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมมาแบบไม่ยั้งนะคะ
มาร่วมแสดงความยินดีกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กบอสค่ายเอ็กแซคอย่างบอยทะกลเกียรติ

ผ่านการฆ่าเชื้อบรรจุ
นี่ยังมีมอสปฏิพานด้วยนะอ้อมพิยดาก็มา
เจี๊ยบโสพิษนภาก็มีพิมพิมาดานะคะ
นกสินใจป่อนัทธวุฒิตู่นพลหนุ่มอัธพรเฟสอิสรา

บันเทิงไทยรัฐก็ขอส่งคำอวยพรให้คู่รัก
รักกันไปนานตราบนานเท่านานเลยนะจ๊ะ